พี่ไก่ก็มีหลายค่ายนะแต่อันนี้ก็ดังมาก
เป็นที่พูดถึงเพราะว่าเนื่องจากเนื้อเรื่องเนี่ย
จะชายรักชายจะวายหรือเปล่า
หรือว่ายังไงแล้วนักแสดงกันเล่นกันโอ้โห

ช่วงหลังเนี่ยตอนที่ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนตัวเนี่ยหนึ่งถึง
แต่ทันใดนั้นพอมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงเนี่ย
ทั้งสองบทคือเป็นฝาแฝดชายหญิง
ก็ตัดต่อเนียนมากนะฮะ
ปรากฏว่าพอถึงตอนเก้าตอนสิบเนี่ยเกิดในเรื่องก็ไฟไหม้
สู้กันแล้วไฟไหม้ไปไปศัลยกรรมหน้าใหม่
กลายเป็นมารีน่า น้องของมาก กี้ นะก็เปลี่ยน อืม มาก กี้
เรื่องก็เปลี่ยนโทนไปเหมือนกัน
ด่าคนเขียนบทด่าผู้กำกับไปโอ้โห
วันนี้อย่างอย่างตอนที่สิบสามซึ่งจะออกอากาศวันศุกร์หน้าเนี่ย
เป็น trending แล้ว คือล่วงหน้าไปเลย
คือตอนสิบสองเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเยอะมากนะฮะ
เป็นเรื่องที่เดือดกันทีเดียวสำหรับผู้จัดคนเก่งอย่างพี่ไก่
ในละครเรื่องซ่อนเงารักซึ่งกำลังออกอากาศอย่างแบบระเบิดระเบิดอยู่ทางช่องสามขณะนี้
โอ้โห หาว่าเอาเรื่องของตัวเองมาทำ
แบบอยากสนองนิดตัวเองต่างโอ้โหแรงแรงแรงเลยนะ
พี่ไก่งานนี้วรายุทธจะไม่ชน ออกมาแถลงสาเหตุต้องเปลี่ยนนางเอกตอนนี้นะฮะ
หลังจากที่โปรโมทอะไรไปคนก็มาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะไม่ไม่ลงรูปคนหนึ่งแต่ลงรูปอีกคนหนึ่ง
จึงอันนั้นมันเป็นเป็นมีมนะเจ็บกันให้หมดนี่ไม่ใช่พี่ไก่เขียนนะเจ็บกันหมดนี่เป็นมีมนะ
งานนี้วรายุทธก็เขียนว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะแม่โว้ยในเครื่องหมายคำพูด
ขอแถลงนิดนึงนะคะว่าถามไก่และต่อว่าไก่ว่าเปลี่ยนตัวละครทำไมหรือทำไมเปลี่ยนตัวละคร
ก็อยากจะบอกว่าช่วยย้อนกลับไปถามดาราดูว่าอะไรยังไงคะขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็แฮชแท็กยาวยาวยาวยาวไปเลย แค่นั้นจบสั้น

แล้วจริงคืออะไรอะทำไมถึงเปลี่ยนอ่าบอกว่าเป็นตามบทประพันธ์
ซึ่งจริงไม่มีพระอุรพันธ์เป็นบทที่เป็นเรื่องที่เขียนขึ้นมาเอง

แล้วเขาก็นักเขียนตอนหลังนี่เห็นก็เอาไปเขียนต่อ

เอาไปเขียนเองซึ่งก็จะไม่ใช่เหมือนกับที่ละครทำ ใช่
ซึ่งบอกว่าคนที่เขียนบทไก่เขาชมมากเลย

คือไม่มีใครคาดเดาได้
ไปถามนักแสดงเองไปถามใคร ถามใครดา
ราคนไหน ที่ถูกเปลี่ยนไงใช่ไหมทำไมถึงถูกเปลี่ยน ถามคนที่ ก็เนี่ยก็มีว่า
ตอบมาแบบนี้ในข่าวว่าลิชชี่
ต้องรับไม้ต่อสิจ๊ะว่าทำไมถึงขอเปลี่ยนตัว คือคนที่ถูกเปลี่ยน
มีสองคนคือลิชชี่เปลี่ยนเป็นมารีน่าจะถามใครคือถูกเปลี่ยน
จากลิชี่มาเป็นมารีน่าใช่ไหม ก็ไม่ต้อง
ต้องไปถามน้องลิชชี่เพราะว่าน้องลิชชี่เขาไปอยู่อีกช่องหนึ่งแล้ว

บทประพันธ์เนี่ยไม่ใช่แน่ๆแล้วเพราะว่าบทประพันธ์เนี่ยเขียนเองก็แสดงว่าเขียนขึ้นมาให้เปลี่ยน แล้วบทประพันธ์
ไม่มีใครรู้ว่า เรื่องในกับในกองถ่ายเนี่ย

เพราะน้องดิชชี่เขาไปอยู่อีกช่องแล้ว

ไม่เหมือนเลยเขาบอกว่านักเขียนเขาก็เขียนว่า

เสียดายน้องเขาเพิ่งตอบคำถามไปเพิ่งเปิด

ไม่น้องน้องมารายการไม่ตอบไง
เพราะเขาเพิ่งแถลงข่าว

จะไปเล่นกับแอปแอปกะตอ

ทีนี้พี่ไก่ให้ไปถาม

บ้า คือไม่ได้ละแม่สนิท

เราไม่ได้อยู่เราไม่ได้ทำละคร

ฉันน่ะถามเนี่ยฉันตรงนะ

ก็วันนั้นเนี่ยไปงานวันเกิดเพ็ญพัก

เอาอย่างนี้ดีกว่าเมื่อวานนี้

ทำไมอยู่ต้องมาเปลี่ยนอะไรแบบนี้ดูดิขนาดแบบว่าน้อง วิชชี่เล่นดีมากเลย
มาเปลี่ยนแล้วทำไมเปลี่ยนทำไมนู่นนี่นั่นต่างๆนะนี่มันจะออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ทุกคนก็พูดอย่างนี้นะ เออมันก็บอกว่าไม่น่าเปลี่ยน ไม่น่าเปลี่ยนเลยพูดนี้
จริงแล้วเนี่ยเรารู้มาจากปากของคุณพี่ไก่ของเราเนี่ยนะว่ามันมีเหตุ
เหมือนอย่างที่เขาบอกบอกไปถามนักแสดงเองสิว่าเพราะอะไร
จริงมันมีเหตุคนเราเนี่ยนะเวลาทำอะไรมาดีถึงขนาดตรงนี้แล้วเนี่ยนะ
ฉันว่าไม่น่าเปลี่ยนถูกไหม ทำไมถึงต้องเปลี่ยน
เพราะว่ามันต้องมีเรื่องต้องให้เปลี่ยนมันทนไม่ไหวกันแล้ว
มันถึงต้องแบบว่าจำเป็นมากๆนะว่าเอาเปลี่ยนเถอะอาจจะด้วยวินัยอาจจะด้วยความเป็นไม่ยอมทำอะไรบางอย่าง

พี่ไก่เขาทนมาเก้าตอนแล้วนะ เพราะมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่หนึ่งอะเขาก็ไม่ว่าอะไร
ตอนที่สองเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาทนมาจนถึงขนาดตอนที่เก้า
เธอนึกออกไหม จนในที่สุดเนี่ยพนักงานของไก่เนี่ยร้องไห้กันทุกคนเลยสามคน ค่ะ
คนร้องไห้หมดเลยแล้วเดินมาหาพี่ไก่แล้วบอกว่าขอออก
พี่ไก่เขาบอก ทนหน่อย เธอเข้าใจไหมเพราะเขาอยู่กันมานานแล้วทนหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไก่จัดการเอง
ไก่ไปจัดการ ก็ ไม่ได้ไม่ได้ผลประโยชน์ไม่ได้ไม่ได้ผลอะไรไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ เปลี่ยน

มีเขาเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากแล้วก็ พี่ไก่พูดอยู่ประโยคนึงบอกว่า
ทุกทุกละครที่ทุกซีนทุกทั้งเรื่องเนี่ยใช้วิธีการแบบว่าตัดต่อช่วยแบบเยอะมากเลยนะกว่าจะออกมาได้ถึงขนาดแบบว่าเหมือนเล่นดีเหลือเกิน
อะไรอย่างนี้เป็นต้นอืมอันตรายไหมอะ

น้องรวยใช่ไหมคะ

ไม่ตอนนี้เนี่ยถ้าถามน้องน้องเขาก็จะกล้าตอบเหมือนไหมล่ะ
เพราะอย่างเวลาใครไปทำอะไรไว้เนี่ยพอไปถามก็จะแบบบ่ายเบียง
เขาอาจจะไม่เห็นมุมนี้ของตัวเองก็ได้ใช่ไหมพี่เพราะว่าคนเราก็จะเห็นคนละมุมกัน อาจจะทำ
คือความผิดความผิดของตัวเองเนี่ยเท่าเข็ม
เขามองไม่เห็นแต่ความผิดของคนอื่นถ้า
หอนเว้นอ๋อนี่คือนี่คือ ก็คงจะประมาณ เรื่องการแสดงด้วยเหรอ
พี่ไก่ก็บอกอย่างนี้ว่าน้องคนนี้

ก็เลยน้องก็เล่นได้เก่งมากทำได้หมดทุกสิ่ง
ทุกอย่างแต่เมื่อพอเราเริ่มมาทำงานแล้วเนี่ย มันไม่
ตามนั้นแค่นั้นแหละอืมมันไม่ตาม
นั้นซีนบางซีนก็ไม่ยอม ใช่ อันนี้ ต่อค่ะแม่ ทวิตเตอร์น่าจะมาเต็ม
เอาคุณแม่เอาอีกแล้ว เบรกก่อน เบรกก่อนดีกว่า ไปเบรกก่อนแม่ เอาเบรกก่อน อะไรอะไรอะไร ให้พูดทำไม ก็ได้ให้พูดทำไมก็ไม่รู้ว่า ก่อนที่เราจะเบรกคุณแม่ไม่อยู่ เราเบรกของเราก่อน เราเบรกของเราก่อน เดี๋ยวเราค่อยหลังไมค์ดีกว่า หลังไมค์นะ